ก่อนอื่นพากันไปไปหาอะไรอร่อยทานกันนะฮะ
กับเมนูแจ่วฮอนรสเด็ดที่มหาสารคาม

ถ้าไปที่มหาสารคามต้องไปกิน

ซุปรอะกาศ

ใช่ครับที่จังหวัดมหาสารคาม
แจ่วฮ้อนท่าขอนยาง
อยู่ที่อำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม

เขาบอกว่าเป็นแจ่วฮอนที่ถ้าคุณไปมหาสารคามคุณต้องกินนะ
ไม่ไปกินเนี่ยถือว่าไปไม่ถึงมหาสารคามเขา
เจ้าฮ้อนของเขาบอกว่าเป็นแบบสูตรสมุนไพรไทยทางภาคอีสานเขานะ
เขาจะนำสมุนไพรต่างมาต้มในหม้อไฟแล้วใส่อะไรลงไปบ้าง

จิ้มจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็น้ำจิ้มซุกี้สูตรเด็ดของทางร้าน
นั่นหมายความว่ามีสองน้ำสองน้ำจิ้มเหรอ?
ก็คือเวลากินแจ่วฮ้อเนี่ยส่วนใหญ่บางคนเขาจะจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว

แต่ว่าบางคนเขาก็อยากได้น้ำจิ้มสุกี้ไง

น่ากินน่าทานอันนี้นี่เป็นหม้อเลยเนี่ย

น้ำซุปที่สีเข้มข้นอย่างนี้
เขาบอกว่าคล้ายกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเหมือนกันนะ

ความที่ว่าส่วนผสมหลักมาจากสมุนไพรไทยนะ
เรื่องต้มยำเลือดวัวเลือดหมู
และขี้เพี้ย ขี้เพี้ยคืออะไร คือไอ้ที่มันอ่อนๆ โอ้โห
มันคือกากอาหารในส่วนลำไส้ของวัวค่ะ

โอ้โหเป็นไฟเบอร์ที่เราไม่สามารถย่อยได้อีกแล้ว
ไปถามเจ้าของร้านดีกว่านะครับคุณแม่ประคองภวะภูตานนท์ณมหาสารคาม

บอกว่านอกจากจะมีแจ่วฮ้อนรสเด็ดแล้วยังมีเมนูอื่นอีกมากมายหลากหลายให้เลือกสั่งทานกัน
โดยนั่งภายในร้านเนี่ยเขาบอกว่ามีมากกว่าห้าร้อยที่นั่งเลยนะ

มันอัครสถานแห่งความอร่อย

เดี๋ยวเราขึ้นเอาไว้ให้นะครับ

จอง โต๊ะ กับ ร้านนี้จองตรงจองโต๊ะอะไรกันก็ได้

โอ้อาแจ่วฮ้อนบ้านเราน่ะ
ถ้านึกไปในต่างประเทศก็เหมือนชาบงชาบู
ใช่ก็เหมือนกันต่างกันที่ตรงน้ำซุปใช่ไหม
น้ำซุปแจ่วฮ้อนมันก็จะมีเอกลักษณ์ของเขา